เศรษฐกิจติดจอวันนี้มีข่าวดีมาบอกครับใครอยากได้รถมอเตอร์ไซค์แล้วก็เอาไปสานต่อในการสร้างอาชีพของตนเองครับ
ล่าสุดนะครับคาราบาลแดงนะครับมีการประกาศแจกรถมอเตอร์ไซค์หนึ่งร้อยวันหนึ่งร้อยคันครับ
เป็นการช่วยสร้างอาชีพให้กับคนไทยครับเนื่องจากว่ารถนั้นก็สามารถนำไปประกอบอาชีพเพิ่มเติมได้ครับ
ทางด้านของนายกมลดิตสมุทรโคจรนะครับรองกรรมการผู้จัดการบริษัทคาราบาลกรุ๊ปจำกัดมหาชนครับ
บอกว่าเพื่อเป็นการช่วยเหลือคนไทยครับในการสร้างอาชีพอย่างต่อเนื่องจึงได้ร่วมมือกันกับไทยรัฐกรุ๊ปนะครับ
เดินหน้าจัดโปรโมชั่นสุดยิ่งใหญ่ของปีครับ
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสองแจกมอไซค์ทุกวันแจกล้านทุกเดือนนะครับ
โดยจะแจกรถมอเตอร์ไซค์ทุกวันนะครับก็หนึ่งร้อยวันหนึ่งร้อยคันนะครับ
แล้วก็แจกเงินล้านทุกเดือนด้วยเพื่อให้นำเงินกับรถนั้นไปต่อยอดในการสร้างอาชีพเป็นเครื่องมือทำมาหากินต่อไปครับ
คุณผู้ชมเองก็สามารถร่วมกิจกรรมได้ครับนะครับหลังดื่มเครื่องดื่มคาราบาลแดงนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นคาราบาลแดงหรือว่าคันโซคูณสองในราคาสิบบาทเท่าเดิม
ร้านถูกดีมีมาตรฐานและร้านค้าที่ร่วมรายการนะครับ
หรือไปส่งที่ตู้ปนสองบางประกงฉะเชิงเซาก็ได้นะครับ
ส่งได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาคมไปถึงสามสิบเอ็ดกรกฎาคมนี้
แล้วก็จะมีการประกาศผลทุกวันนะครับในรายการตลอดข่าวทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
เวลาประมาณ เก้านาฬิกาสามสิบนาทีครับและจะเริ่มประกาศผล ยี่สิบแปด เมษายนนี้
แบบนี้นะครับดื่มทุกวันส่งทุกวันก็สามารถลุ้นโชคได้ทุกวัน
ยิ่งส่งมากก็ยิ่งมีสิทธิ์มากครับทางด้านของนายวัชราวัชลพล
แล้วก็บริษัททิปวีบอสคาร์ดนะครับบอกว่าดีใจครับ
ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือสังคมเพื่อให้คนไทยนั้นมีอาชีพนะครับ

เพราะรถมอเตอร์ไซค์นั้นก็สามารถนำไปประกอบอาชีพ

ที่ได้ร่วมแคมเปญดีๆแบบนี้กับทางคาราบาวแดงนะครับ
ซึ่งเป็นคาราบาลแดงเป็นเครื่องดื่มระดับโลก
แล้วก็ จะได้ช่วยคนไทยช่วย สร้างอาชีพนะครับ
ซึ่งทางเราก็มีความยินดีแล้วก็ร่วมรุ้นไปด้วยกันครับ
ติดตามชมได้ทางรายการตลอดข่าว แปดโมงครึ่งถึง สิบโมงทุกวันครับ อ่าก็ร่วมกิจกรรมได้นะครับรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยสามารถทำเป็นอาชีพไรเดอร์ก็ได้ขับรถส่งของก็ได้ก็ลองดูนะครับคุณผู้ชมอาจจะ